นี่เมื่อวานเราพูดถึงไข่มดแดง ค่ะ

และอีกอันหนึ่งคือแบบทอดไข่เจียวแล้วก็ใส่ไข่มดแดง
มิ้นน่าจะกลัวเพราะว่ามีตัว

หยิบมาแล้วปรากฏมันเป็นรังแล้วมันวิ่งขึ้นตัวทั้งตัว
มิ้นเลยเป็นแบบขยาดมดแดงกลัวไปเลย

แล้วก็แบบใส่ไข่มดแดงแล้วก็กรอบ

เป็นอาชีพของชาวบ้านในช่วงนี้เลยทีเดียวต้องไปแห่ไข่มดแดง
กิโลกรัมหนึ่งตกอยู่ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาท
ช่วงหน้าแรงเนี่ยมดแรงมดแดง
มักจะสร้างรังอยู่บนต้นไม้เป็นจำนวนมากถูกต้องไหม

เขาก็จะตะเวนออกหาแห่ไข่มดแดงไปขายเนี่ย

กิโลกรัมนะไม่ได้ไม่ได้นี่ดูสิข้อหากันอย่างนี้หนู
บางทีก็สองกิโลกรัม คิดเงินอะเป็นแบบว่าเงินของประชาชนเนี่ย
ประมาณสักพันถึงพันห้าร้อยบาท อุปกรณ์ในการแห่ไข่มดแดงมันง่ายอะ
ใช้ไม้ไผ่อะคิดถึงไม้ไผ่ลำยาวไหมผูกกับถังน้ำ
หรืออุปกรณ์อื่นและตามแต่ถนัดนะฮะแล้วก็คัดแยก
จะใส่วิธีแป้งมันแล้วไปสวิงเพื่อให้มดแดงมันที่หวงไข่มันวิ่งหนี
เพราะมันมันมีมดแดงหวงไข่มี เขาก็ต้องใช้แป้งมันอะ มันมีตัวมัน
สวิงแบบว่าให้มันหนีไปนะช่วงเนี้ยเป็นไข่มดแดงเป็นที่ต้องการตลาดอย่างมาก
อีกสิ่งหนึ่งตอนนี้คนอยากกินกันเยอะ

ข้าวต้มผักหวานใส่ไข่มดแดงเมนูใส่ไข่มดแดงแถวบ้านคุณมีอะไรอีกฮะ

แกงเปิดก็ที่ใส่ผักทุกอย่างรวมกันอยู่ใน

สุดท้ายเขาก็เอาใบย่านางไปต้ม

ไข่เจียวไข่มดแดงอันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว
ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็หลายคนมีรายได้
จากการแย่ไข่เป็นอย่างดีเลยฮะ แย่ไข่มดแดง
ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา